ส่วนเรื่องนี้ดิฉันพาไปตามต่อเรื่องของระเบิด
ลูกที่เจอที่ระยองเมื่อวันก่อนแล้วเขาก็ต้องไปทำลายนะคะ

นะคะที่ไปทำเกลื่อนถนนที่จังหวัดระยองนะคะปรากฏว่า
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีค่ะ

แล้วก็คือมือใหม่ไงพกระเบิดไป

แล้วก็เลยเป็นประเด็นอย่างที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
ที่ตำบลตาขันบ้านค่ายระยองเมื่อกลางดึก สามสิบ มีนาคม

เช้าวันนี้พลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดระยองแถลงเลยค่ะบอกว่า
เจ้าของระเบิดและมือปลาระเบิดก็คือในเอ
ต้องใช้นามสมมุติอายุ สิบแปด ปี
นะคะนายเอเนี่ยรับสารภาพบอกเป็นเจ้าของระเบิดทั้งหมด
แล้วเรียนรู้วิธีการทำระเบิดนะคะจากยูทูป
จนทำได้สำเร็จใช้การได้
แล้วทำมาเก้าลูกเอาใส่ถุงฮิ้วอะค่ะ
แล้วก็ใส่กระเป๋าเป้ขี่มอเตอร์ไซค์
จะไปบ้านคู่อริตรงจุดเกิดเหตุนั่นเลยค่ะ

พอไปถึงก็คว่างไปหนึ่งลูกปรากฏเสียงมันดัง
ตัวเองตัวเองเป็นคนปลาเองเป็นคนทำเอง

แล้วระเบิดอีกแปดลูกในกระเป๋าเป้มันก็ร่วง

ตัวเองก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีกลับไปที่บ้าน

จนกระทั่งมาถูกจับกลุ่มตัวได้
ก็ขอยอมรับผิดแล้วก็บอกว่าทำคนเดียว
ตำรวจก็คุมตัวไปดำเนินคดีสองข้อหา
คือมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครอง
และทำให้เกิดระเบิดอันน่าจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นค่ะ
เดี๋ยวถ้าสอบสวนพบว่ามีใครเกี่ยวข้อง
ก็จะต้องตามตัวมาดำเนินคดีเพิ่มค่ะ